เศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะคะใบตองพาทุกคนมาอยู่แถวย่านถนนพรานนกพุทธมณฑลสายหนึ่งนะ
มาตามหาร้านนี้เขาบอกว่าเป็นอาณาจักรของอาหารไทยซีฟู้ดเลย
กับร้านแม่กลองหัวปลาหม้อไฟ
และไฮไลท์ของร้านนี้นะคะก็คือเมนูต้มยำหัวปลาหม้อไฟ
กับเมนูปูไข่นึ่งนมสด
ที่ทำให้เขาเนี่ยได้รางวัลมิชลินถึง สี่ ปีซ้อน
อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้สำเร็จได้ขนาดนี้ตามไปหาคำตอบด้านในเลยจ้า
มาแล้วครับร้านแม่กรองหัวปลาหม้อไฟ
บนถนนพรานนกพุทธมนตรสายหนึ่ง
เป็นร้านอาหารไทยซีฟู้ดกับเมนูเด็ดขึ้นชื่อ
ต้มยำหัวปลาหม้อไฟและปูไข่นึ่งนมสด
น่ากินทีเดียวล่ะครับโดยวัตถุดิบหลักของทางร้าน
ก็ส่งตรงมาจากตลาดแม่กรอง
มีทั้งปลาเก๋าปูไข่กุ้งไซยักษ์และไข่ปลาริวเซียว
ที่มีทีมงานกว่า ห้าสิบ คน โต๊ะให้นั่งกว่า หกสิบ โต๊ะ
และเจ้าของร้านผู้สร้างอาณาจักรร้านแม่กรองหัวปลาหม้อไฟก็คือ
แม่ดำคนนี้นี่แหละครับที่สร้างร้านจากร้านข้าวต้มเล็ก
กลายมาเป็นร้านซีฟู้ดรสเด็ดของย่านพุทธมนตรสายหนึ่งนั่นเอง
เอาเป็นว่าเราตามน้องใบตองไปทำความรู้จักกับแม่ดำกันเลยครับ
บุกมาในครัวก่อนเลยแม่สวัสดีค่ะ แม่ทำ อะไรเนี่ยโอ้โห อ่าสวัสดี จ้า

ดูดิ ไข่ปู ไข่ปู ไข่ปูม้าเราจะไว้ยำทำข้าวผัด
งั้นพูดถึงไข่ปลาริวกิวไปเลยหนูขอโอ้โห จะบอ กว่า นี่นะ ไข่ปลาริวกิว
นึกว่าองุ่น ไซส์พิเศษ แล้วเราจะดูการสดว่าสดยังไง
ดูยังไง คะ ไข่ จริงๆแล้วค่าสดเขาจะอยู่ในนี้
คือมันจะอยู่ในรังไข่แบบนี้ขออนุญาตเดินต่ออันนี้คือเนื้อปู
เนื้อปูก้อนที่ร้านเราจะใช้ประมาณสามตัวโลเราจะสั่งแกะวันทางใต้ มา ค่ะ
มาดูตัวที่มันยังเป็นเป็นตรงนี้ก่อนนะอันนี้คือปูปูทะเล
ทั้งหมดนี้คือปูไข่เหรอแม่ปูไข่หมดเลยจ้ะสองตัวโลสามตัวโล แล้วก็สี่ตัวโล และ
มีทั้งหมดสามไซส์ด้วยกันแม่วันหนึ่งอะสั่งปูมาทั้งหมดเยอะแค่ไหน
ร้อยโลเลยนะ จ้าจ้า เป็นร้อยกิโล อะมาดูอีกหนึ่งเมนูเด็ดวัตถุดิบเด็ดก็คือปลาเก๋า

เก๋านี่เราจะใช้ถ้าตัวละเจ็ดสิบโลนะตัวมันใหญ่ คือหัวมันจะดีตังดีว่าเนื้อเขาจะเยอะมาก
เพราะว่าหัวเนี่ยจะต้องเอาไปใช้เป็นวัตถุดิบหลัก นี่คือตัวหลักของร้าน
ต้มยำหัวปลาหม้อไฟ ไหนไหนดูวัตถุดิบเยอะแยะมากมายขนาดนี้แล้วนะแม่

อยากได้สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำต้มยำหัวปลาหม้อไฟ
แม่พร้อมเปิดสูตรนะ บุกครัวกันเลยไปค่ะ ได้
ต้มยำน้ำข้นหัวปลาหม้อไฟจะมีอะไรบ้างนั้นตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
แม่เริ่มเลยอันนี้คือ
อันนี้หัว อันนี้เนื้อ จ้าต้องแยก อันนี้หัว อันนี้เนื้อ อันนี้คือแม่ต้มแยกไว้เหรอคะ
คุณผู้ชมครับและหัวปลาเก๋าที่เห็นถาดนี้เนี่ย
ก็คือผ่านการต้มเพื่อดับข้าวมาแล้วโดยเริ่มจากการนำหัวปลาเก๋าไปล้างทำความสะอาด
จากนั้นต้มน้ำให้เดือดใส่คาตะไคร้ใบมะกรูดเพื่อให้กลิ่นสมุนไพรไทย
ดับกลิ่นคาวนั่นเองล่ะครับจากนั้นนำหัวปลาเก๋ามาต้มจนเดือด
ใช้เวลาประมาณสิบนาทีแล้วนำหัวปลาเก๋ามาล้างน้ำอีกหนึ่งรอบ
ใช้มีดและแปลงขูดเกล็ดปลาให้หมดแค่นี้เราก็จะได้หัวปลาเก๋าที่สดสะอาดไม่คาว
พร้อมนำมาทำเมนูต้มยำกันแล้วล่ะครับและหม้อน้ำซุปที่เห็นใสใสแบบนี้
ที่ร้านเนี่ยเขาเคี่ยวมานานข้ามวันเลยนะคุณผู้ชมโดยสูตรของแม่ดำก็คือใช้โครงไก่มาต้มในน้ำเดือด
ตามด้วยรากผักชีปรุงรสด้วยเกลือผงปรุงรสจากนั้นก็ค่อยช้อนเอาฟองออก
ซึ่งแม่ดำก็จะเคี่ยวทิ้งไว้หนึ่งวันแล้วค่อยนำมาต้มยำกับเมนูต่างนั่นเองล่ะครับ
เริ่มจากใส่อะไรก่อนคะ เริ่มจาก ตักน้ำ ใส่เครื่องต้มยำอันนี้คือข่าตะไคร้ใบมะกรูดใช่ไหมแม่
อู้รุนแรงมาก อันนี้แม่เตรียมอะไรอยู่แม่ เตรียมเนื้อปลาจ้ะ
อ่าใส่เนื้อปลากี่อันได้ แล้วก็เห็ดฟางอ่า พริกตำ คือมันหัวเนื้อ พริก สวน
อันนี้น้ำมะนาว อันนี้น้ำปลาปรุงรสนิดนึง อ่า ราดลงไป
ก็คือปรุงต้มยำธรรมดาเลยนะทุกคนใส่พริกเผาค่ะใส่นมแล้ว
มาค่ะเสร็จแล้วเทลงหม้อไฟแบบนี้เลย ระวังนะ
นี่มีผักชีไทยผักชีฝรั่งเสร็จเรียบร้อยนะคะนี่คือเมนูต้มยำน้ำข้นหัวปลาเนื้อปลา
ยังไม่ได้หมดแค่นี้นะยังมีอีกหนึ่งเมนูเด็ดเดี๋ยวเราไปทำปูไข่นึ่งนมสดกันต่อเลย
เดี๋ยวแม่เราต้องเลือกไซส์ก่อนใช่ไหม อะ ขอแบบสามตัวโล อะ ไซส์ แล้ว วันนี้เราจะออกสามตัวโล จ้า
ขั้นตอนต่อไปก็คือทำไงคะแม่ อ่าก็ให้ลูกน้องทำค่ะ นี่ นี่คือ อุ้ยดูดูไข่ข้างในทุก คน
ไข่ ไข่แน่นมาก ก็คือจะต้องหั่นเอาแปรงขัดทำความสะอาดอีกทีนึงนะคะในขั้นตอนความสะอาด
แล้วก็เอานี่เรียง เพราะ ว่าเราจะต้องราดนมสด จัด เรียงโอ้ย นี่ยังไม่นึ่งเลยยังน่ากินขนาดนี้
เสร็จ นำไปนึ่งประมาณ สิบนาที จ้า เสร็จปั๊บก็ โอเค สิบนาที เปิดเลยค่ะ สิบนาทีผ่านไปแล้วนะคะ
จะเป็นแบบนี้ค่ะ โอเค นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ปูไข่นึ่งนมสดนะคะ เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งเมนู
แต่ยังชิมไม่ได้เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งเมนูเด็ดก็คือทอดมันปูแบบเนื้อแน่นๆจุกๆเลยเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลย
การที่เราใส่ถั่วพูเราไม่ใช้ถั่วฝักยาว มันจะทำให้ทอดมันปลาน่ะนุ่ม ไม่แข็ง ไม่กระด้าง น้ำตาลสัดส่วนผสมของทางร้านจ้ะ
เสร็จแล้วเราจะนำที่ส่วนผสมทั้งหมดของทอดมันปูเอาไป ปั่น
และนี่ก็คือทอดมันปูฝีมือการทำจากแม่ดำอีกหนึ่งเมนูเด็ดของทางร้านเอาเป็นว่าได้เวลาที่น้องใบตอง
จะชิมเมนูเด็ดของทางร้านไปดูกันสิว่าจะมีเมนูอะไรกันบ้างครับ
มาแล้วค่ะแต่ว่าอาหารเยอะขนาดนี้ชิมคนเดียวทานคนเดียวไม่หมดจริงนะคะ
เชิญคุณอามารับประทานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
วัสดีครับใบตอง สวัสดีครับ
สำหรับไซส์นี้นะคะสามตัวโลจานนี้นะคะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
สดแบบสดกว่านี้ต้องลงไปกินในทะเล
ไข่ปูก็จะแบบเหมือนสุกไม่มากเท่าไหร่นะ

นุ่ม หวาน หวานนะครับ นุ่ม หอมคือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่รสจัดมาก
พอกินกับปูไข่อะมันตัดเลี่ยนได้ดีแล้วมันเข้ากันเด็ด

ส่วนอันนี้ก็คือต้มยำหัวปลากับเนื้อปลาเก๋า
อยู่ที่ราคา สี่ร้อย บาท

ปลาเก๋าเขาตัวแบบตัวหนึ่งใหญ่มากอะหมู
ตัวใหญ่มากคือหนูไม่รู้จะเริ่มกินส่วนไหนเลยแต่หนูชอบกินหัวปลานะ

เป็นแบบว่าน้ำข้นนะคะ น้ำข้นนะครับ
กลมกล่อม รสชาติดีมากอืม
นี่ คือแม่บอกว่าหัวปลาที่เนี่ยเนื้อเยอะ
เพราะว่าปลามันตัวใหญ่คือหัวมันใหญ่

ละมุนละมุนอะรสต้มยำแบบนวลอะ
รสจัดจ้านเลยอะ และทอดมันปู
สิบบาท เดี๋ยวชิมแบบไม่ใส่น้ำจิ้มเลย
ไม่ต้องจิ้มก็อร่อย มันแบบปูมันสดอะทุกคน
มันมีความหวานของเนื้อปูเราเคี้ยวไปเราเจอปูเลยอะ
ใช่ครับพริกแกงก็หอม ใครที่ชอบทานกับน้ำจิ้มก็ได้
ใครกินเปล่าๆก็อร่อย นี่อย่าว่ายงคนนี้เอาหมูสั่งกลับบ้านได้บ้างเนี่ย
ได้คุณอาจะไปสั่งอาหารให้ที่บ้านใช่ไหม ใช่
แล้วเดี๋ยวคุณอาอย่าเพิ่งกลับนะ เดี๋ยวหนูมีอะไรจะคุยด้วย ครับ
งั้นทิ้งใบตองไว้ก่อน ใช่ ให้หนูกินหมดนี่เลยใช่ไหม โดยเฉพาะ
ไปสั่งก่อน โอเคได้คุณอา อิ่มอร่อยกับทุกเมนูของร้านแม่กลอง
หัวปลาหม้อไฟกันไปแล้วต่อไปก็ได้เวลามาเปิดใจพูดคุย
กับแม่ดำหญิงแกร่ง
ที่สู้ชีวิตกว่าจะมีอาณาจักรร้านอาหาร
หัวปลาหม้อไฟที่ใหญ่โต
แล้วอะไรทำให้แม่มีวันนี้ได้ล่ะครับ
แม่ก่อนหน้าที่จะมาเป็นร้านร้านนี้ค่ะ

คน พอผักแล้วก็มันไปเปลี่ยนเป็นของทะเล ค่ะ

แต่หลังจากนั้นไม่นาน

ตอนนั้นก็ยังไม่เอกใจนะสู้นะ เป็นยังไงวันนั้น
เราก็มองนี่เหรอลักษณะ ผู้หญิงที่มาทำมาทำงาน อืม

ยืนหยอกกันอยู่นั่นแหละ อยู่ด้วยกันยืนอยู่ด้วยกันคู่กันยืนอยู่อะพ่อก็อยู่ตอนนั้น
ตอนนั้นเขาออกจากงานแล้วเดือนละสามพัน

เขาก็จะบอกว่าเอ๊ะเธอเอาเงินมาสี่หมื่นก่อนดิ

เอ้าเหมาไว้ได้สี่หมื่นห้า

จับได้ตอนไหนตอนที่มีคนมาบอกว่า

เห็นแฟนแกน่ะ พาผู้หญิงเข้าร้านทอง อืม
ผู้หญิงเข้าร้านทอง ไปไหม
จะพาไปตอนนี้ยังอยู่ที่ร้านขายผัก
ก็รู้แล้วแหละ ว่าว่าเป็นอย่างนั้น รู้แล้ว รู้แล้ว
ให้จบยังไงแม่ ที่ว่าเราอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์นะเราอยากเลิก
ไปต่างจังหวัดดีกว่า เขาห่างกันไป ผู้หญิงอาจจะ เลิกไปก็ได้อ่า อ๋อ คือ
คือแม่ไม่ได้อยากเลิกกับพ่อไปอยู่ต่างจังหวัดเลย
บอกหอยร้านขายหอยบอกน้องตักเอาไปเถอะ
ไปเลยเออยกให้แล้วก็ไปเช่าสวนที่ดินเขาติดไล่
ไปยกร่องยกสวนปลูกมะลิไปกู้เงินญาติมาแสนนึงค่ะ
หนึ่งแสนอันนี้ กู้มาทำอะไรคะแม่ ดาวน์รถ หนึ่งแสนมาดาวน์รถ เพื่อให้พ่อออกรถรับจ้าง
แล้วเกิดอะไรขึ้นอีก เงินไม่มีจะซื้อกับข้าว เงินไม่มีจะให้ลูกไปโรงเรียน อืม อื
เราก็บอกว่าลูกว่าวันนี้กลับจากโรงเรียนก็ไม่ต้องทำอะไรนะค่ะ
พอแม่มาก่อน ค่อยเดี๋ยวแม่ไปเอาแม่ไปหากับข้าว ป้ามารับจ้างน้องสาวที่เรายกร้านขายหอย ให้ อืมอ่าแม่ไปซื้อกับข้าว อ๋อ
บอกว่าวันนี้คงไม่มีเงินกินข้าว ค่ะ มาขอรับจ้าง แล้วพ่อทำอะไรอยู่ตอนนั้นน่ะ สามีพ่อเขาก็ก็
มีคนมาบอกว่าเขารับผู้หญิงนั่งรถไปตลอด
จับได้สิ จับได้วัน คนนี้แหละ จับ ได้วันที่เราไปรับจ้างน้องสาวคน คนเดิมไหมแม่ คน เดิม
เอากับข้าวก็เดินมาเอ๊ะเราก็มองว่าเอ๊ะทำไมลูกเราไม่ ไม่เข้าบ้าน
มันก็เงยหน้ามามันก็เห็นมันร้องไห้
ลูกลูกร้องไห้เลย อ๋อ

ก็ขยับหน้าไปในบ้าน ในบ้านเรา ก็เห็นผู้หญิงยืนอยู่หน้าบ้าน อ๋อ

ไปได้แล้วพาพากันออกไปด้วย

ตอนนั้นอย่าอยู่เลย เริ่มอารมณ์ขึ้นแล้ว

พ่อเนี่ยพาผู้หญิงออกไปจากบ้านด้วย

ตัวเอง ทุกข์ ใช่ไหม ไม่ เพราะว่าโทษตัวเองเหรอ?

เป็นคนทำ มัน

เราอยู่กรุงเทพดีๆทำไมเราจึงต้องมา
เพื่อจะเพื่อความรักเหรอเพราะเราไม่อยากเสียเหรอ
ทำไมเราดึงลูกมาให้ลำบากนี่วะ
ทำไมเราไม่คิดเลิกให้ขาด
ถ้าเรา เลิก มันจะไม่มี เหตุการณ์นี้ใช่ไหม แล้วเรายังขายหอยอยู่ มันจะ

มีอยู่วันหนึ่งมันจะมีห้องอยู่ห้องหนึ่งเป็นห้องไว้ยา
ยาฆ่าแมลงนั่งประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้
ถ้าเปิดฝา มันท้อถอยไม่อยากอยู่

จนลูกน้องเอ๊ะหายไปนาน
อันนี้เราก็ไม่เคยเล่าให้น้องเราฟังนะ

อะไรที่ทำให้แม่ดึงสติกลับมาได้?
ว่าเราไม่ควร เลยนะ ก็เขาพูดมาคำหนึ่งลูกน้องบอกว่า

เขาก็ไปอยู่กับเมียน้อยเขาเขาไม่เสียใจหรอก
แต่ลูกอะ ลูกสองคนล่ะเออ

คนที่เสียใจสุดๆเลยอะคือ

กูไม่คิดฆ่าตัวตายแล้ว วันหนึ่งมันต้องมีของกูมั่ง

ก็เลยมาอยู่ที่นี่พุทธมนตรสายหนึ่ง

ขายไม่ดีแต่มีลูกค้าพูดคำว่า
คุณดีนะ แต่ทำไมถึงไม่มีลูกค้าไปไหว้พระยังไปพระที่ไหน อืม อ๋อ
เนี่ยวัดตะล่อมเนี่ย เขาบอกว่าไปไหว้หลวงพ่อหินอ่อนนะ อ่า
อ่าไปขอแม่ว่ายังไงตอนนั้น
แล้วก็บอกกับหลวงพ่อว่าขอให้ลูกได้ ยอดเป็นหมื่นขึ้นไป
ขอให้ลูกใช้หนี้หมด ลูกจะนำลิเกสอนรามน้ำเพชร อ่า
มาแก้บน ให้ที่วัด

อืมคนมันมาจากไหนไม่รู้

หลังจากนั้นยอดก็ดีเลย
ภายในหนึ่งปีหนี้สี่แสน
หมด หมดหนี้นะคะปลดหนี้ได้

หนี้สี่แสนเนี่ยหมดแล้ว

เจ็ดหมื่นคืนเดียวเนี่ยเจ็ดหมื่นแล้วนะ

ภูมิใจไหมแม่ที่แบบจากวันที่มันลำบากมาก
ที่พาลูกไปอยู่บ้านนอกอะจนมาถึงวันนี้
ก็ไม่คิดนะว่าจะยืนถึงจุดนี้ได้

ถนนพานนก เขตตลิ่งชัน ค่ะ อืม
เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง ปิดสามทุ่ม อืม
วันนี้ขอบคุณแม่ดำนะคะขอบคุณมากค่ะ